พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยแก๊งตบทรัพย์
คือตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าออกอลวาดแถบภาคอีสาน
แล้วที่โคราชประตูสู่อีสานก็โดนเหมือนกัน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูค่ะมีกล้องหน้ารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้
เราทำลูกศรให้ด้วยสีเขียวกับสีแดงเดี๋ยวค่อยดูพร้อมกันค่ะ
เอาเอาเอาเอาแกงตกครับผมว่าแล้ว แกงตกครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะชี้ลูกศรให้ดูด้วย
แต่ที่แน่คุณผู้ชมเห็นรถเก๋งคันขาวกับคันดำถูกไหม
แล้วก็มีกระบะกระบะนั้นน่ะถือว่าเป็นเหยื่อค่ะ
คันขาวกับคันดำเหมือนกับจะเป็นแก๊งตบทรัพย์หรือเปล่า

เออนี่คือจากคลิปกล้องหน้ารถเนี่ย

ก็เป็นการเตือนภัยคนใช้รถใช้ถนนนะคะ
บอกด้วยบอกว่าสงสัยว่าจะเป็นแก๊งตบทรัพย
เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ช่วงประมาณเย็นนะคะห้าโมงสี่สิบห้านาที

อะดูจังหวะนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เป็นจังหวะที่คนร้ายเขาตามมาประกบเหยื่อ
เป็นคันก่อเหตุส่วนคันเขียวเนี่ยเป็นเหยื่อนะคุณผู้ชม
ตอนนั้นเขากำลังขับรถอยู่บนถนนสาย

พอออกมาจากแยกไฟจราจรสักสองกิโลเมตร
เห็นรถเก๋งสีดำขับอยู่เลนซ้ายแล้วขับช้า
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไหมเหมือนกับเขาจะชะลอรถ
แล้วทีนี้รถกระบะตามหลังก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวเพื่อแซง
แต่จังหวะที่พอกระบะแซงไปแล้วปั๊บเนี่ย
เก๋งขาวอะค่ะก็เหมือนกับเบี่ยงเบี่ยงออกมาแล้วก็มีการบีบแตร่เตือน
ทีนี้พอจังหวะที่กระบะเบี่ยงหลบรถเก๋งขาว
รถเก๋งคันดำก็เหมือนกับมาประกบแล้วก็เฉียวชนกระบะ

ทีนี้พอชนเสร็จแล้วเนี่ยนะรถเก๋งขาวเขาก็เร่งเครื่องขับออกไปเลยค่ะ ครับ

เนี่ยจังหวะเหมือนตบเห็นไหม ใช่

แล้วสีดำก็ แล้วสีดำก็มาใช่
พอเขาเข้าซ้ายกระบะเข้าซ้ายปุ๊บสีดำก็เนี่ยเกี่ยวชนกันหลังรถกระบะเลย
ก็ทีนี้คลิปมันไม่ได้จบแค่นี้นะคุณทัศนัย

บอกว่าหลังจากนั้นผมมองกระจกหลังนะ
แล้วเห็นว่ารถกระบะคันดำที่เป็นเหยื่อก็ขับมาเรื่อย
แล้วรถเก๋งดำก็พยายามบีบแตรเปิดไฟไล่
คือเหมือนกับว่าจะไปไหนลงมาเคลียร์กันก่อนหยุดก่อน
ทีนี้เจ้าของเจ้าของโพสต์เขาคิดว่ากระบะคันดำเนี่ยคงเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแน่ๆเลย
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์อยากลงไปช่วยนะ
แต่เขาลงไปช่วยไม่ได้เพราะว่ามีรถขับตามหลังมาหลายคัน
ทีนี้เขาก็เลยเร่งเครื่องไปตามหารถเก๋งขาว
ทีนี้ เห็นว่าเก๋งขาวคันนี้ไปจอดรออยู่ตรงจุดกลับรถหน้าโรงงานไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอ๋ออย่างน้อยอะ
รถสองคันเนี่ยคือเก๋งขาวกับเก๋งดำเนี่ยน่าจะเป็นพวกเดียวกันเป็นแก๊งตบทรัพย์แน่นอน
เขาก็เลยโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมระมัดระวังด้วยนะคะ
ทีนี้พอโพสต์โดนแชร์แล้วเนี่ยคือเขาก็มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะไง
พอลงไปคุยลงไปเจรจาแล้วบางคนก็โดนเรียก สามพัน บ้าง สี่พัน บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าบางคนเขาแบบเขาก็อยากให้จบเรื่องเขาก็ยอมจ่ายไป
แต่ทีนี้ล่าสุดค่ะทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้เสียหายนะ
คือคนที่นั่งอยู่ในกระบะดำคันนี้ค่ะนี่ชี้รอยให้ดูด้วย
ที่โดนรถเก๋งดำอะแบบไปครูดไปไปชนกันเนี่ย ครับ
คนที่นั่งอยู่ในรถกระบะคันนี้คือในม่วงพิมารเจริญสุขคือเป็นคนขับรถนะคะ
แล้วอีกคนนึงที่นั่งมาด้วยกันคือนางชูใจพิมารเจริญสุข
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถกลับจากไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ตัวเมืองโคราช
กำลังจะกลับบ้านที่อำเภอหนองบุญมากทีนี้มาเกิดเหตุเฉียวชนกับรถเก๋งก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะคะ คนขับเก๋งสีดำเนี่ย เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง ผมยาว อายุประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ปี สูงสัก หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
เขาลงมานะแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหาย สองพัน บาทแล้วเขาขู่ด้วยค่ะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเรียกประกันนะ ครับ
จริงเขาคุยกันสักประมาณสิบนาทีนะสิบนาทีก่อนที่คุณลุงม่วงเนี่ยจะยกมือไหว้ขอโทษคนนั้นไปแล้วบอกว่าลุงไม่มีเงินเลยมีมาแค่สองร้อยเองเนี่ย
แล้วเขาเรียกสองพัน เออเรียกสองพันแล้วก็บอกคู่กรณีไปว่าถ้าจะเรียกประกันมาก็เรียกมาเลยรถของลุงเนี่ยก็ทำประกันเอาไว้เหมือนกันนะไม่ได้ให้แค่ ไม่ได้แบบไม่มีประกันอะ
คือทีนี้พอคุณลุงเขาบอกว่าเอาเรียกประกันมาไหมล่ะจะได้ให้ประกันเนี่ยตกลงกันฝ่ายรถเจ้าของรถสีดำที่เป็นรถเก๋งอะนะไม่เรียกแล้วก็ขับรถไปเลย
เอ้าถ้าเกิดว่ารถเขาเนี่ยคือโดนชนแบบนี้เขามีประกันก็ต้องเรียกประกันมาคุยไหมล่ะ
ปกติทั่วไปอะก็ต้องเรียกประกันมาคุย มันเคลมกันได้อยู่แล้ว นะฮะถูก ใช่แล้วนี่ อยู่ดีๆจะมาเรียกเอง สองพัน บาทคุณผู้ชมคะถ้าเกิดใครไปเจอกรณีแบบนี้เนี่ยนะอย่าจ่ายเลยนะ หลักร้อยหลักพันอย่าจ่ายถ้ามีประกันเรียกประกันอย่างเดียวค่ะ อืม ครับ
แต่ทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยลุงม่วงก็ไม่ได้ไปแจ้งความ เพราะลุงบอกว่าอืมลุงก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก แต่ลุงก็อยากเตือนนะเผื่อใครดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนเนี้ย ลุงจะบอกว่าอย่าไปจ่ายเงินเลยให้พวกมิจฉาชีพน่ะไปแจ้งตำรวจแจ้งประกันให้เขามาดำเนินการดีกว่า อืม คือจริงๆลุงคิดว่ารถรถลุงเอ็มมันก็เก่าแล้วอะนะ เออมันก็เป็นรอยเขาก็ไม่ได้เอาไปซ่อมไปแจ้งความอะไรอะนะ นะฮะแต่ว่ารถคันนั้นก็ไม่ยอมแจ้งความทั้งๆที่เป็นรถที่ใหม่กว่าด้วย อืม ค่ะ